โอเค ขอกินน้ำหน่อย
ขออภัยครับมาสายเพิ่งมาถึงเมื่อสักห้านาทีนี่เองฮะ
ขอเก้าอี้อีกตัวหนึงครับ ไม่
มันต้องตั้งขอเก้าอี้ตัว

อย่าเล่น

ก็สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่วันนี้เรียกเป็นการด่วนนะครับ เนื่องจากว่า
เราเคยตั้งใจจะแถลงข่าววันที่หกที่จะถึงก็คือวันจันทร์
ก็คือวันเข้าพรรษา

ถวายเทียนเข้าพรรษาด้วยกันใช่ไหมครับ

เราตั้งใจชวนสื่อมวลชนไปทำบุญอยู่แล้ว
ก่อนที่จะมีเพจเพจหนึ่ง
นะครับ ออกมาพูดว่า
จะหนักกว่ากรณีของอีกกรณีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าตามหมายอันทุกอย่างผมผมพูดตามไทม์ไลน์เนาะ
สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือไทม์ไลน์มันจะไม่โกหกนะครับ
ระยะเวลาต่างๆตัวเลขมันจะไม่โกหกนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคน คิดไปเอง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ย วันนี้มีผมมีเจมส์แล้วก็ตัวแทนอาจารย์เรนนี่นะครับ
ซึ่งวันนี้เราไม่มีความตั้งใจที่จะแถลงข่าว แต่ผมเกิดผลกระทบ เลยจำเป็นจะต้องแถลงข่าวด่วน นะครับ
อย่างแรกคือวันที่เราจะตั้งใจแถลงข่าววันที่หกวันจันทร์เนี้ย ที่ผ่านมาอย่างแรกผมยอมรับว่าทุกคนน่ะ
อาจจะไม่ได้รู้จักรายการช่องส่องผี ซึ่งเป็นรายการใน YouTube เป็นรายการเล็กๆที่มีคนไม่ถึงสิบคนเป็นคนทำงาน
แล้วก็คนที่ทำงานส่วนใหญ่แล้วถ้าทำงานหลักๆ แล้วจำนวนหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมดเป็นอาสาสมัครนะครับ
รายการของเราเป็นรายการที่ ผมเชื่อว่า แต่ละคนน่ะไม่เคยชม และพอมีข่าวแบบนี้ เสี่ยงต่อการเข้าใจผิดได้
ผมอยากทุกคนคือวันนี้ผมมา ขอชี้แจงในสิ่งว่าเหมือนกับผมเป็นจำเลยสังคมนะครับ
ก็คือว่า ฉ้อโกงบ้างแหละ ลวงโลกบ้างแหละ หรืออะไรก็ตามที่ที่ว่ากล่าวต่างๆนานา
ไม่ใช่แค่ทวงถามแต่ใช้คำหยาบคาย โดยเฉพาะคอมเมนต์ต่างๆนะครับ
เพราะฉะนั้น ก่อนหน้านี้ก็มีเพจเพจหนึ่งที่ตั้งชื่อมาว่าเป็นแอนตี้รายการของเราเลย
แล้วก็บอกว่าเราบิดเบือนประวัติศาสตร์ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ไม่มีการแถลงข่าวหรือไม่มีการพูดแต่อย่างไร
เพราะว่าเราตั้งใจชวนนักข่าวทุกคนไปทำบุญร่วมกับเราอยู่แล้ว วันที่หก ถูกไหมครับ
ผมก็ชวนพี่แจ็คถูกไหมผมชวนทุกคนถ้าเกิดใครที่โทรหาผมผมชวนไว้แล้วตั้งแต่วันจันทร์พูดทีเดียว
แต่ทีเนี้ย การที่ผมชวนไปวันจันทร์แถลงข่าวหมายถึงว่าทำบุญร่วมกับเราเนี่ย
คือจะได้เข้าใจว่ากล้องทำงานยังไง รู้จักกันแล้วว่าผมเป็นคนยังไง
ผมเชื่อว่าคนรู้จักผมประมาณนึง แต่ยังไม่รู้จักเจมส์จริงๆว่าเป็นไง
เรนนี่เป็นยังไงเห็นผีจริงป่าวะ นี่ทุกคนกังขาแล้วก็ข้อสงสัย
แล้วก็พูดกันสนุกปากแล้วก็ไปเม้นกันมากเลย
เพราะฉะนั้นผมเลยว่าอยากชวนมารู้จักกันก่อน แล้วบังเอิญ
แค่ชวนทำบุญนะครับไม่ได้แถลงข่าวย้ำก่อนนะครับ
แล้วบังเอิญว่า เมื่อวันที่เพจเพจหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
เนี่ยขึ้นรถทัวร์มาเลยไม่ใช่ผมไม่อ่านผมอ่านนะครับ
ชวนมาเลยว่าจะขึ้นรถทัวร์ลงขุดให้ลึกถึงแกนโลกครับ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ใช้วันที่ชวนทำบุญนั่นแหละแถลงข่าวทีเดียว
ผมไม่พูดสังเกตที่นักข่าวมาโทรหาผมหลายคนผมไม่พูดเลย
เพราะผมเชื่อว่าการ มันเหมือนหมัดตอนนี้มันยิงมาที่ผมมากๆเลย
รัวมากแล้วผมก็มึนผมยอมรับครับตื่นเช้ามาผมไม่มีความสุขหรอกครับ
มันเหมือนจะโอเคเออพูดเล่นกับเพื่อนได้แต่ตื่นเช้ามามันมึนปวดหัวครับ
อย่างเมื่อเช้าก็เป็น ทีเนี้ยผมก็ตั้งว่าเดี๋ยววันจันทร์คุยกันรู้เรื่อง
ซึ่งผมตั้งใจชวนไปทำบุญที่วัดถวายเทียนเข้าพรรษา ใช่
และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะถวายเพลร่วมกันแล้วแถลงข่าวตอนนั้น
นั่นคือไทม์ไลน์ ผมตั้งใจชวนไปทำบุญก่อนย้ำนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอมีข่าวก็เลยแถลงวันนั้นเลย
ไม่มีเจตนาหลบเลี่ยงแต่อย่างใด และจำเป็นว่าเราต้องมีเวลาเตรียมตัวด้วย นะครับ
ที่ผมมายืนมานั่งตรงนี้ครับเราสามคนเนี่ย
ทำไมเรนนี่ไม่มาทุกคนสงสัยแน่ เพราะว่าเราตั้งใจหยุดถ่ายทำวันนี้อยู่แล้ว
วันนี้อาจารย์เรนนี่นะครับ ไปทำบุญที่เชียงใหม่
ตามกำหนดการเดิมอยู่แล้ว เราจำเป็นต้องด่วนเพราะอะไรครับ
ทุกคนผมเชื่อว่ามีเวลาไม่ถึงชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรอก
ที่เราต้องมาด่วนเพราะว่าผมได้รับผลกระทบครับ

ผลกระทบคือตอนผมทำวันนี้ผมถ่ายละครอยู่ปทุมธานี
ถ่ายละครเสร็จตอนเที่ยงผมกลับไปปลูกต้นไม้ที่สวนที่ผมเตรียมว่า
ทำสวนอะไรก็ว่าไป แล้วผมก็ได้คุยกับท่านเจ้าคุณ
ที่ผมจะไปทำบุญถวายเทียนพรรษา วันจันทร์นะครับ
ที่มีประเด็นว่า เงินยกช่อฟ้าเนี่ย
ล้านหนึ่งทำไมต้องเป็นใบอนุโมทนา
ใบอนุโมทนาบัตรชื่อตัวเองเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ฟัง
เป็นวัดเดียวกันครับหลังจากนั้นท่านโทรมาด้วยความไม่ไม่สบายใจเสียง
ไม่สบายใจมากๆครับท่านบอกว่าโยม
เรื่อง ของงาน งานแถลงข่าวนะ ไม่มีที่วัดได้ไหม
ผมก็รับฟังบอกได้ครับ ท่านก็บอกว่าโยม
เทียนพรรษาเนี่ย ไม่ถวายที่วัดได้ไหม

ผมซื้อเทียนพรรษามาแล้ว

ผมโดนคดีอะไรวะถึงถวายเทียนเข้าพรรษาที่วัดไม่ได้

ใบอนุโมทนาบัตรที่มียอดหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ผมแก้ไขแล้วนะครับมีกระแสสังคมผมอ่านนะครับ

ผมคุยกับ ผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษีเป็นนักกฎหมายเรื่องสรรพากรแล้ว

แล้วเชื่อว่าการมีใบอนุโมทนาบัตรเป็นชื่อบุคคลเนี่ย
เป็นเรื่องปกติของสังคมไทยของดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
จะเป็นชื่อใครล่ะครับก็ในเมื่อบัญชีเป็นชื่อผม
ใบอนุโมทนาบัตรก็ต้องมีชื่อผม
เพราะว่าตามกฎหมายของประสามกรคือว่า
รับมาหนึ่งร้อยชื่อบุคคลใดออกหนึ่งร้อยจะไม่เสียภาษี

นี่คือยอด

วันเดียวหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ
สิ่งที่ผมกระทบคือผมถูกทำลาย
ศรัทธาที่มีในตัวผมครับ
คนที่เป็นครอบครัวช่องส่องผีอะ
คนก็ไปปกป้องว่าก็ไปด่าเขาอีก
ผมบอกเอออย่าเถียงเลยเดี๋ยวผมแถลงทีเดียววันจันทร์
แต่ที่ผมมาวันนี้เพราะผมไม่มีที่ยืนครับ
ผมถวายเทียนพรรษาไม่ได้

ต่อไปนี้ช่องส่องผีไปไหนผมตัวซวยเหรอครับ
ผมทำผิดอะไรผมทำผิดกฎหมายอะไรครับ
ผมเป็นโจทย์ของเป็นจำเลยสังคมเหรอครับ
ทุกคนโทรถามทุกคนสนุกมากกับการเสพข่าวว่าไอ้บ๊วยมันจะชิบหายเมื่อไหร่

ผม นี่คือทั้งหมดแล้วท่านก็พูดอีกว่าโยม
ถ้าเงินหนึ่งล้านกว่าบาทเนี่ยที่ยก ยกช่อฟ้าซึ่งมันบุญเยอะนะผมก็ชวนทำบุญเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
บุญเยอะเนี่ย ผมก็ชวนทำบุญชวนครอบครัวช่องส่องผีซึ่ง เป็นเรื่องปกติครับสำหรับผมนะคนอื่นไม่ปกติไม่เป็นไร
เขาก็บอกว่า โยม อาตมาขอคืนได้ไหมเขียนเช็คคืนจากทางวัด
ใจผมนี่ตกอยู่ตาตุ่มครับ ถ้าคืนผมต้องโอนคืนทั้งหมดครับ
แล้วผมจะบอกเลยว่าถ้าวัดไม่รับผมจะโอนคืนให้หมดทุกบัญชีครับ ทุกบาททุกสตางค์
แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมไม่โกง และก่อนหน้านี้ใบอนุโมทนาบัตรที่มีปัญหาครับ
ผมอะ ขอแก้กับทางท่านว่าเพื่อความสบายใจของทางวัดทางวัดไม่สบายใจนะครับผมคือตัวซวยตอนนี้ครับ
ทางวัดไม่สบายใจบอกว่าท่านอย่างนี้ เปลี่ยนชื่อใหม่เชษฐวุฒิวัชรคุณเพราะทางกฎหมายถูกไหมทางภาษีสรรพากร เชษฐวุฒิวัชรคุณและครอบครัวช่องส่องผี
และเขียนกำกับว่า จะไม่นำใบอนุโมทนาบัตรนี้ไปใช้ประโยชน์ทางการลดหย่อนภาษีไม่ว่าใดๆก็ตามผมจะไปเซ็นชื่อวันจันทร์
แต่วันนี้ต้องมีด่วนเพราะผมเจอแบบนี้ครับ ผมจะต้องโอนทั้งหมดเนี่ยครับ เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์ครับ
ผมก็พร้อมเปิดเผยแล้วผมผมอัปเดตตลอดคืองี้
สิ่งที่ผมทำอะช่องส่องผีไม่ใช่แค่รายการทีวีที่หากิน
ผมเริ่มผมถึงบอกว่าผมอยากชวนมาคุยว่าทุกคนไม่รู้จัก
แต่อะไรเงี้ยช่องส่องผีเกิดได้ไงยังไม่รู้หรอกทุกคนเฮ้ยช่องส่องผีพี่ข่าวอะไรอย่างงี้
แต่ไม่รู้หรอกว่าผมทำช่องส่องผีจากหนังชื่อช่องส่องผีครับ
เพื่อนผมอาจารย์เจมส์นี่นะครับ เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
เป็นผู้อำนวยการสร้างหนังลงทุน แปด ล้าน แต่กรณีผมซื้อว่า แปด ล้านเจ๊งแน่นอนผมพูดได้เลย
ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนเจ๊ง ผมเห็นเพื่อนมีกล้องส่องผีเดี๋ยวจะเคลียร์
มีเพื่อนมีกล้องส่องผี ผมก็เลยเอาถ้างั้น ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ถ้างั้น ผมช่วยเพื่อนค่าตัวพิธีกรอะไรไม่คิดทำเพราะอยากช่วยทำไปทำมาทำรายการช่องส่องผี
ช่องส่องผีจึงรวบรวมอาจารย์เรนนี่เป็นที่ปรึกษาด้วย เพราะฉะนั้นทำให้เรามาเจอกันครับ เพราะฉะนั้นทำให้เรามาเจอกัน
เราเลยทำรายการโซเชียลมีเดียชื่อช่องส่องผีเพื่อให้เกิดผลกับหนังช่องส่องผี
เพราะฉะนั้น เราก็ทำมาเรื่อยทำไมผมถึงทำครับ จุดประสงค์แรกต้องการช่วยเพื่อน
จุดประสงค์ต่อไปคือผมเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมถือศีลห้าตลอดชีวิต เพราะมันมีประสบการณ์ส่วนตัวครับ
เป็นปัจจัตตัง เล่าให้ใครฟังก็หาว่าโม้เคยฟังไหมที่เวลามึงฝันแบบเนี้ย โม้ไม่เชื่อ
แต่ผมเจอครับเรื่องราวที่ทำให้ผมต้องถือศีลห้าตลอดชีวิตผมรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้นเรื่อยๆทำรายการครับ
รายการมันส่งผลกระทบต่อชีวิตผม ต่อคนรอบข้าง ผมก็เลยทำรายการและรายการมันก็โตมาเรื่อยๆ
ผมไม่ได้ตั้งใจเจตนาทำรายการเพื่อ มา เขาเรียกว่ามารับบริจาคแบบนี้
รายการช่องส่องผีคือชีวิตของผมครับ มันไม่ใช่แค่รายการทีวีที่รายการทีวีอะแต่มันคือชีวิตที่นำเสนอเรื่องบาปบุญคุณโทษ ว่ากันแบบว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ผมเข้าใจครับ
ผมบอกเสมอถ้าเกิดคุณไปฟังตลอดทั้งเทปจะบอกว่าประวัติศาสตร์เป็นแบบนี้แบบเดิมแบบนี้ผมศึกษามาแต่สิ่งที่เราจะนำเสนอในมุมมองของเรา ขอโทษด้วยนะครับ
แม้กระทั่งวัดกุฎีดาวผมก็บอกมันมีสามตำนานแบบนี้แบบนี้นะ ผมถึงบอกว่าเพจแอนตี้เขาเขาว่ากลับไม่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณลืมดูว่า รายการช่องส่องผีสร้างอะไรบ้าง
คนไม่ฆ่าตัวตาย คนถือศีลห้าผมบอกเลยว่าคนถือศีลห้าหรือคนมาสวดมนต์ ผมไม่ได้ถ่ายรายการนะครับผมพาคนไปสวดมนต์ ทุกวันอาทิตย์
เพราะชีวิตผมดีขึ้นจากการสวดมนต์เข้าวัดเข้าวาผมบอกมันไม่ใช่แค่รายการไง แต่ทำไมเรื่อยเหรียญขายครับ

ต้องมีสปอนเซอร์ไหมครับ ต้องใช้เงินไหมครับ ต้องใช้ปัจจัยไหมครับ
เหรียญขายจริงๆอันไหนขายเราก็บอกว่าขาย ไม่เถียง แต่ที่บอกราคาแบบเป็นหมื่นสองเก้าเก้าครับ
ใส่กล่องอย่างดี ซื้อหนึ่งเหรียญมาแถมสองเหรียญ แต่เขาไปปั่นกันเอง
อาจารย์เจมส์ยังบอกเลยว่าอย่าซื้อนะตอนนี้ราคามันสูงเกินเพราะเขาเป็นกูรูด้านเหรียญ
ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักผมตัดสินไปแล้ว ผมผิดอะไรครับ ผมทำบุญไม่ได้ ผมต้องโอนเงินคืนทั้งหมดเนี่ยครับ
ถ้าวัดไม่รับนะ ผมไม่ได้กดดันใครทั้งสิ้นนะครับแต่มันเป็นผลกระทบที่ผมได้รับ จากเพจที่ไม่มีตัวตน
แต่ผมมีลูกมีพ่อมีแม่วันนี้พ่อแม่ผมมาน้องผมก็มา มีครอบครัวเขา ทุกคนเปิดหน้าหมด และคนก็ไปเอาข้อมูล
ใดๆก็ตามไปเอาข้อมูลจาก มีความถูกได้เช็คข้อมูลความถูกต้องไหมฮะถามจริง
ผมคุณเสพคุณได้เช็คความถูกต้องของฐานข้อมูลไหม และคุณไปเอาข้อมูลจากคนที่ไม่ชอบผมอะเพจ
แอนตี้รายการบิดเบือนประวัติศาสตร์ คำถามคือว่า เพจชื่อก็บอกแล้วแอนตี้รายการบิดเบือนประวัติศาสตร์หมายถึงผม
อย่างเงี้ยเหมือนผัวกับเมียทะเลาะกันอะเป็นเพื่อนเพื่อนผัวผัวดันด่าเมียให้ฟังเพื่อนเมีย
ผมถูกตัดสินไปแล้ว จนผมไม่สามารถทำบุญได้ถวายที่ภาษาผมจะถวายไหนครับ สิ่งที่ผมทำไป ผมนอกจากนั้นการทำรายการ
ทั้งหมด ไม่ได้ตั้งใจรวบรวมเงิน แต่ขณะที่ไปถ่ายรายการ
วัดมโนภิรมย์วัดมโนภิรมย์ที่ มุกดาหาร มุกดาหาร
ผมไม่ถ่ายเนี่ย ท่านก็มีเรื่องราวอุ้ยมีพระงาหาย
ไปดูเทปครับ มันมี อี พี อยู่แล้วไปดูมีพระงายหายตามหานู่นนี่
เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าที่วัดเนี่ยไม่มีกฐินมาแล้วสามปี
เราก็รับปากเจ้าภาพเป็นกฐิน ตรงไหนครับผมผิดตรงไหนอะ
รับปากเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพนะครับ ปกติต้องแจกซองใช่หรือไม่
แต่เดี๋ยวนี้ผมมันมันยุคใหม่แล้วผมก็ประกาศ
ใครอยากโอนมันมีสลิปชัดเจนไงผมมีสลิปก็อยู่ในนี้ก็มี
จะดูก็ได้ ยอดอนุโมทนาบัตรเมื่อ ปีที่แล้วครับ
ทำไมถึงไม่นั่นล่ะทำไมถึงไม่นั่นมีอยู่แล้วนะ
ใบอนุโมทนาบัตรสองล้าน อ่า อยู่ใน สองสองก็ติ สองล้านบาทเนี่ยครับ
กฐินวัดมโนภิรมย์ ตำบลชะโนดอำเภอวา ว่านจังหวัดมุกดาหาร
เลขประจำตัวผู้เสียภาษีจำนวนเงินสองล้านบาทถ้วน เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
เชษฐวุฒิวัชรคุณเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงมันผมก็นึกออกไหม
ไม่ได้ตั้งใจทำรายการเพื่อที่จะรวบรวมหรือถวายไม่ได้ต้องการทำเพื่อบริจาคเงินน่ะ
แต่มารับปากเป็นเจ้าภาพกฐิน ผมไม่ได้เรียอะไรว่าทุกคนต้องเท่านี้
ประธานเท่านี้ไม่ครับสิบบาทคุณรู้ไหมคนสิ่งที่คนไม่รู้คือ
แต่ละใบที่ออกมาเนี่ย เศษสตางค์ก็มี สามสิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท สี่สิบเก้า บาท สิบ บาท
แต่แล้วพวกนี้ครับ เราได้ทำบุญใหญ่ร่วมกัน ถ้าไม่รวมกัน
ผมบอกเสมอว่ารายการของผมเป็นตัวอย่างของความสามัคคีเล็ก
ที่รวมกันทำบุญใหญ่ได้ ยกตัวอย่างยกช่อฟ้า ยกช่อฟ้าวันเดียวหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ
ทำไมผมทำได้ เพราะว่าเขาเชื่อในตัวผม แต่ผมถูกทำลายด้วยใครก็ไม่รู้
ไม่มีตัวตน เฮ้ยชีวิตผมทั้งชีวิตนะ ผมบอกว่าผมผมคิดในใจวันนี้นะ
ถ้าไม่ได้ผมกลับไปอยู่สวน มันไม่มีเนี่ยหมดแล้วอะหมดที่ยืนแล้วอะ
ผมเคยหย่าทุกคนด่าผมทั้งประเทศอะ เฮ้ยผมพังผมรู้แม่งโคตรเจ็บ
ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของผม โปรดใช้สิ่งที่เห็น
อย่าใช้อะไรก็ไม่รู้ระดมด่าเพื่อมาตัดสินผม
เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่แค่รายการ
ลองดูสิครับว่าวัดที่เราไป กฐินมีหมดยอดชัดเจน
ผมอัปเดตตลอดอยู่แล้วและไปแต่ละที่ยอดไม่ใช่เงินผม
ผมไม่ได้อวดอ้างว่าเป็นใครก็ตามไม่ได้ว่ามีอิทธิพลไม่ได้ผลประโยชน์ส่วนตัว
รายการผมบอกเรื่องบาปกรรมบาปบุญคุณโทษเอาไปบาทหนึ่งยังเป็นเปรต
ผมจะทำหรือไม่ถ้าผมทำผมไม่มีหน้ามาพูดหรอก
ผมเคยได้รับบาดเจ็บ จากการซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่แล้ว
ผมไม่มีทางทำลายตัวเองแน่นอน เหมือนเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟแหย่แล้วอยากแหย่อีกไหม
ถ้ามันเจ็บแบบนั้นน่ะผมจำได้ มันจำในหัวใจเลยครับ
เพราะฉะนั้น ผมก็เลย ไม่อยากพูดโดยที่สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์หลายๆครั้ง
ผมก็ถามว่าเคยดูรายการไหมใช่ไหม ใช่ไหมครับผมถามว่าเคยดูรายการไหมไม่เคยดูผมบอกเอาตายแล้ว
ไม่ดูรายการก็ตัดสินเราไปสิก็ดูตามข่าว
นั่นคือสิ่งต่อไปจะมีคำถามอะไรก็เชิญนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องเรื่องพี่เจมส์เดี๋ยวให้พี่เจมส์พูดบ้าง เรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องกล้องส่องผีไม่มีจริง ค่อยๆฟังใจเย็นๆเรื่องขายเหรียญ
ราคาแพงค่อยๆฟัง เรื่องอาจารย์เรนนี่เป็นยังไง เรื่องบางเรื่องนะครับ มันเป็นประสบการณ์
ส่วนบุคคล ผมย้ำเสมอว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่
กระทบแค่ผมนะครับ กระทบไปถึงช่องนะครับที่ กรุณา เอื้ออารีเห็นว่ารายการ
มีประโยชน์นำไปออกอากาศแล้วกสทชเรียกจริงผมไม่รู้ เรียกจริง นะครับ
กระทบคือผมทำบุญไม่ได้นะครับ มีไหมประเทศนี้คำถามประเทศนี้ใครบ้าง
ที่ผิดจนทำบุญไม่ได้ครับ ในฐานะพุทธศาสนิกชน ผิดจนทำบุญไม่ได้
มีไหมครับ ผมว่าผมเป็นคนแรกผมดีใจมากเลยครับ ต่อ หลังจากนั้น
ผมหมดแล้วครับ อยู่ก็หมดเชิญครับ ครับก็สำหรับผมนะครับ ที่เราช้านิด
นึงเนื่องจากว่า เมื่อวานนี้เพิ่งได้เอกสารของ statement นะครับส่วน
หนึ่งนะครับก็ประมาณ สี่พัน หน้านะครับทั้ง สี่พัน หน้าเนี่ย
นะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมแจกให้สื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงท่าน
ผู้ชมนะครับกัลยาณมิตรช่องส่องผี
คนที่สงสัยในตัวของพี่บ๊วยนะครับว่ามันมีไหม
เอาไปใช้ส่วนตัวอย่างไรนะครับดูได้เพราะว่า
ในการโชว์เนี่ยมันโชว์ทั้งทางเข้าทางออกไปบัญชีไหนนะครับ
เบิกยอดเท่าไหร่อย่างกรณีวัดมโนภิรมย์เนี่ย
พี่บ๊วยเบิกยอดล้านกว่านะแต่ว่าที่ที่วัดเนี่ย
สรุปสุดท้ายมันสองล้านเศษแล้วก็มียอดล้านเศษๆนะครับ
มันมีรายละเอียดแต่ว่าในกรณีสงสัยเนี่ย
ผมเปิดให้ดูเลยผมอยากให้รายการผมเป็นบรรทัดฐานของสังคม
ใครอยาก ทำเพื่อส่วนรวม คุณโชว์เลย คุณกล้าแก้ผ้าโชว์ไหม ใช่
ทำแบบเนี้ย ในเมื่อคุณคิดว่าบริสุทธิ์ใจทำแบบที่ผมทำ
ทุกคนทำเหมือนกันหมด ทุกคนตรวจสอบได้ดีไหมครับ
ไม่มีปลอมอยู่แล้วนะครับผมสแกนไปแล้วประมาณ สี่พัน หน้า
เหลืออีกประมาณ สองพัน หน้า ผมอยากให้เสร็จภายในคืนนี้
พรุ่งนี้เช้าทุกคนอาจจะดูได้ดู สี่พัน หน้านี้ไปก่อน
ส่วนเรื่องไปดูได้นะครับ คือไม่ต้องกังวลว่าจะ โกง คำแต่ละคำเนี่ย
โอ้โห ผมบอกแล้วรายการนี้คือชีวิต ว่าโกงงี้ลวงโลกงี้
ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับจินตนาการกับว่าคนคนนั้นมีใครก็ตามมาว่าคุณแบบเนี้ย
แล้วว่าทุกสื่อ ว่าทุกเม้นต์ คุณจะรู้สึกไงครับ
ไม่ต้องห่วงผมจะลวงโลกนะครับ เพราะว่าสรรพากร จะรู้อยู่แล้ว
ถ้าเงินเดือนเงินบัญชีใครก็ตามที่มี บัญชี สี่ร้อย ครั้งต่อปี
และ สองล้านบาทต่อปี หรือปีหนึ่งเกินกว่า สามพัน ครั้ง
แบงก์จะส่งข้อมูลนี้ไปสู่สรรพากรอยู่แล้ว
ผมทราบครับ ผมก็เลยไม่ไม่
ส่วนใหญ่แล้วอะ คนที่เป็น ข้างหลังนี้นะครับมีครอบครัวช่องส่องผีผมมาด้วย
ลองถามเขาดูก็ได้ว่าสิ่งที่ผมทำเป็นยังไง

ล็กๆจากใครก็ไม่รู้ก็ได้ครับที่ไม่มีชื่อเสียงที่ไม่ต้องมีคนติดตามเป็นล้านคน

เสียงเล็กๆที่ขอบคุณผมที่ผมอยู่ได้เพราะผมโอ
ทีแรกท้อใจนะ ปวดหัวทุกวัน
แต่วันนี้อย่างที่บอกว่า ผิดขนาดไหน
หรือ ถึงพวกเราเนี่ยทำบุญไม่ได้

กล้องเป็นยังไงกล้องพี่ กล้อง
ก็จริงๆผมไม่ไม่ได้เถียงอาจารย์เจษฎานะ
ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ที่

เพราะว่าอันนี้ขออนุญาตที่ที่เอ่ยนามท่านนะ
เพราะว่าท่านก็พูดถึงกล้องลักษณะคล้ายๆแบบนี้ประมาณปีนึงแล้ว

แต่ว่าสิ่งที่ผมพบอะมันไม่เหมือนสิ่งที่ที่แกเข้าใจ
นั่นคือหลักการว่าหลักการทำงานเป็นแบบนั้น
แต่ตอนที่ใหม่ๆผมก็ไม่ได้เชื่อว่า
ไอ้ตัวเนี้ยเซนเซอร์ประเภทเนี้ยมันทำงานแบบนั้นได้
แต่ผมเนี่ยอยู่หน้างาน
สิ่งที่อาจารย์เรนนี่พูดกับกล้องที่ผมเห็นน่ะ
มันบังเอิญเกินไปทุกครั้งมันเยอะ
มันเยอะจนผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้
ที่มันจะจับสิ่งบางอย่างที่ผมพูด
ตามนั้นนะครับตามที่เราเราชมในในรายการ
แล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องโกหกใครอะ
คือหลายๆคนที่ร่วมในในรายการ
หรือว่าเข้ามาดูตอนที่เราไลฟ์สดแรกๆบางครั้งเนี่ย

อย่างเช่นผมให้ทุกคนกลับไปดูคลิปที่ถ่ายที่วัดมหาบุตร

เป็นโครงร่างลงมาแล้วก็เลือกมีดอะครับ

ตอนนั้นน่าจะเป็นพี่บ๊วยถ่ายข้างหลังพี่บ๊วยเนี่ยมีประมาณยี่สิบคนครับ
ทั้งชาวบ้านทั้งคนนู้นคนนี้ใครบ้างไม่รู้ผมไม่เคยห้ามนะว่าเราเราเราถ่ายห้ามดู
ก่อนโควิดนะครับ มันก็เห็นตามที่แบบแปลก
เพราะคนที่พูดเนี่ยว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ข้างหน้ากล้อง
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนที่มาร่วมรายการอะเชื่อว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้
แบบที่เราบอกแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่หลักสำคัญเลย
เพราะว่า หลายๆคนเคยเห็นภาพใช่ไหมครับว่า
เอากล้องธรรมดาแบบนี้ถ่ายมันก็ติดวิญญาณมีผมว่ามีเป็นร้อยเป็นพันภาพอะ
มันต้องไปอยู่ในสถานที่มันเป็นแบบนั้นผมเข้าไปถ่ายในรายการที่
มันเป็นสถานที่มีประสบการณ์เกิดขึ้นอยู่แล้ว มันก็มีโอกาสที่ติด
แต่ถามว่ากล้องมี error ไหมผมว่ามันก็มี error
แต่ผมพอที่จะแยกออกจากการทำรายการมา อันนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
เพราะว่ามันแค่เป็นวิทยาศาสตร์มาเปรียบเทียบ แล้วผมก็ไม่ได้งมงาย
เราก็พยายามใช้ทุกอย่างที่เรามี เป็นวิทยาศาสตร์ แต่สุดท้ายเรานำเสนอในเรื่องของการนำเสนอเรื่องราวอะ Babban.
บาปบุญคุณโทษนะครับ บาปบุญคุณโทษอันนี้ให้เข้าใจ
ผมอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เยอะ ถ้าใครเคยเห็นว่าเราผมไลฟ์สดหรือว่าผมถ่ายรูปอะ
หนังสือบ้านผมมันเยอะมาก ถ้าใส่อาจจะผมซื้อหนังสือทีสี่ห้าหมื่นบาท
งานสัปดาห์หนังสือ ซื้อทีสี่ห้าหมื่นบาท ซื้อหนังสือมาอ่าน
แล้วก็เป็นอย่างนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นผมก็มีข้อมูลเพียงแต่ว่า
บางอย่างในเรื่องราวในอดีตเนี่ย คนที่เขียนบันทึกอะ
ไม่ใช่คนที่เจอโดยตรงทั้งหมด พงศาวดารหลายๆเล่ม
เขียนเมื่อตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่คุณเขียนเรื่องราวแบบย้อนไปเจ็ดร้อยปี
สองร้อยปีสามร้อยปีไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อนะ
ผมเชื่อเพราะผมอ่านอ่านเยอะแต่ผมรับรู้เป็นข้อมูล
สิ่งที่ผมต้องการจากพงศาวดารคือ พงศาวดารประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดเนี่ย
สอนอะไรเรา คืองี้ครับ เวลาประวัติศาสตร์ถ้าเกิดได้ชมจริงอะ
รายการของเรา ไม่เคย กล่าวหา
การคนจะกล่าวหาเราว่าบิดเบือน อาจจะไม่ตรงนะ
ผมใช้ว่าไม่ตรง แต่สิ่งที่นำเสนอลองดูดีๆครับ
หัวใจของรายการคือเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวเหล่านี้
เรื่องเหมือนเรื่องคนเปรตเปรตไม่มีจริง ประเด็นเปรตไม่เปรตมีไม่มีผมไม่รู้หรอก
แต่ว่าทำแบบนี้เป็นเปรตคุณเป็นไหมล่ะ แล้วผมถูกทวงถามแบบนี้
โดนหนักมากนะครับ ผมผิดอะไรหรือ เอาให้ตายเลยเหรอ
ผมไม่มีที่ยืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องเป็ดคือ
ผมนำเสนอเรื่องราวของ ผมอะพยายามพูดที่ไม่พูดอะไรเกิน
พุทธศาสนา ผมก็ต้องอ่านเยอะขึ้น ปฏิบัติตัวเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องกับการทำรายการผมบอกมันคือชีวิต
เพราะฉะนั้น เขาบอกแล้วว่าเรื่องราวเนี่ย
ดวงจิตมันไม่จบถึงแค่ความตายผมบอกแล้วผีจะมีจริงหรือไม่
ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่กฎแห่งกรรมมีจริงและหนึ่งดวงจิต
ไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย เรื่องประวัติศาสตร์ที่บางครั้งเนี่ย
ดูเหมือนเรา ไปถึงแบบโอ้โหอยุธยา
แต่สุดท้ายแล้วเราจะภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย
ภูมิใจในสิ่งที่ บรรพบุรุษ บูรพกษัตริย์ท่านฝากทิ้งไว้
แล้วมันสะท้อนดูกับสิ่งตรงนี้มันเจออะไรบ้าง
สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมอ่านในเพจเพจหนึ่งที่เขาบอกว่า
เราต้องเหยียบไอ้รายการเนี้ยรายการเนี้ยนะครับรายการเนี้ย
ให้มันแย่เพราะว่าคนท้วงติงก็ไปฟ้องเขาฟ้องจริงครับ
คำถามคำว่าท้วงติงคืออะไรคุณเขียนอะไรก็พูดได้ครับ
แต่ดูข้อความที่เขาเขียนคือ ช่วยหยุด รายการที่หลอกลวง
ประชาชนนี้สักทีนึงนี่ท้วงติงเหรอครับ
หยุดทำสื่อที่ท้วงที่หลอกลวงประชาชนทันทีท้วงติงนะครับงี้ผมฟ้องตายถูกไหมถูกไหมท้วงติงเหรอ
แต่พูดอะไรก็พูดได้เพราะฉะนั้นเราอะเอาคำพูดคนที่ไม่เห็นหน้า เป็นความคิดฝั่งตรงข้าม
ผมอยากให้เป็นกรณีศึกษาเลยนะครับ เอาความคิดคนที่ไม่เห็นหน้าและแถมรู้ประกาศตนชัดเจนอยู่ฝั่งตรงข้าม
แถมเรายังไปเสพข้อมูลเขาและตัดสินผมผิดอยู่แล้วครับ นี่คือคำว่าท้วงติงหยุดรายการที่หลอกลวงประชาชน
ทวงตีมเขานะครับ เรนนี่ จะเห็นผีไม่เห็นผีผมไม่ได้ มาต้องการพิสูจน์
และมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบ ต้นๆ
อีบ้างล่ะ ด่า พ่อแม่บุพการีเขา เป็นน้องเราอะทำไงอะ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูไม่เป็นไร และถ้าเกิดผิดกฎหมายแจ้งความท้วงติง
ที่ไม่ใช้ที่ใช้คำสุภาพพูดกันดีๆผมรัก
สิ่งใดก็ตามนะครับที่บอกว่าหนังสือกรมศิลปากรมีจดหมาย
แต่เป็นจดหมายจากพี่เจมมามาไหม ไหนพี่ผมอ่านให้ฟัง เอามาครับ
นี่นะครับด่วนที่สุดนะครับพิมพ์นี้นะครับ ขอแจ้งการใช้สถานที่ภายในเขตโบราณสถาน
มีข่าวว่าผมโดนหนังสือแจ้งการใช้นี่เรื่องนะครับ ชื่อเรื่องนะ
ขอแจ้งการใช้สถานที่ภายในเขตโบราณสถาน นี่คือบุกรุกเหรอครับ
ต่อนะครับเรียนนายเชษฐวุฒิผู้อำนวยการผลิตรายการช่องส่องผีครับ
สิ่งที่ส่งมาด้วยภาพถ่ายการเผยแพร่ข้อความลงในสื่อสังคมออนไลน์
สองสำเนาพระราชบัญญัติโบราณสถานวัตถุโบราณตึ๊ดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวไปอ่านได้นะครับ
โดยอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้ตรวจสอบพบว่าเพจอาจารย์เรนนี่ช่องส่องผีเผยแพร่ข้อความลงในสื่อสังคมออนไลน์
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเรนและรายการช่องส่องผีจะหล่อพระ พุทธรูป
องค์หลวงพ่อเชียงแสนมาประดิษฐานณวัดกระซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยารายละเอียดตามปรากฏมาในข้อหนึ่ง
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาขอแจ้งให้ทราบว่าวัดกระซ้ายวงเล็บร้าง
ทำให้เสื่อมเสียเสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์
ซึ่งโบราณสถานต้องระวังโทษตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติฉบับเดียวกัน
จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถือตึ๊ด

คือคือเรียนนิดนึงอันนี้คือเรื่องที่เราเตรียมหล่อพระหรือเราเราไปหล่อพระนั่นแหละ
ที่วัดกระซ้ายเดิมเนี่ยมีพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปใหม่วางอยู่แล้ว
แต่เนื่องจากสิ่งที่เรารับทราบมาจากการทำรายการก็คือว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยาก ให้เรา หล่อพระเราก็ไม่เป็นไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เราก็โอเคมีหล่อพระเราก็หล่อพระเพราะว่าเห็นมีพระตั้งอยู่
ส่งจดหมายมาเตือนนี่เป็นสิ่งที่ท่านทำท่าน ทำถูก ต้องถูกต้องแล้วทำ ถูกแล้ว
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแจ้งระเบียบการถ่ายทำสารคดีภายในเขตโบราณสถานนะครับ
ลงวันที่เดียวกันคือวันที่สองมิถุนาอันนี้เดี๋ยวผมอัพ Google ได้ก็ได้อัน นี้อันนี้ ใช่
เป็นเทปแรกที่เราไปถ่ายสถานที่โบราณ

ผมก็ถามว่าวัดกุฎีดาวกลางคืนเนี่ย

เหมือนมีบอกหลวงพ่อวัดวัดตรงข้ามอะเนาะ
ท่านก็มาแบบ แผ่เมตตาเดินจงกรมกลางคืน

วันนี้บอกว่าอันนี้ผมน้อมรับนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมก็เรียนท่านผู้ใหญ่ว่า
ถ้ากรณีที่ผมไปถ่ายที่วัดกุฎีดาวสร้างความ เสียหาย

ผมยินดีที่จะเข้าไปดำเนินการ

แต่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับ

เป็นหนังสือที่ พี่บ๊วยนะครับ
ทำหนังสือส่งไปที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
เพื่อขออนุญาตถ่ายทำรายการ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ที่บริเวณวัดราชบูรณะ
อันนี้คือหนังสือที่ตอบกลับมาจากกรมอุทยานว่า
ทางอุทยานประวัติศาสตร์พิจารณา
แล้วขอให้ท่านใช้สถานที่อื่น
ที่ไม่ใช่โบราณสถานสำหรับการถ่ายรายการ อันนี้
ก็ไม่ได้ เริ่มเราเริ่มรู้เราเริ่มฉลาดแล้วว่าโอเคมันมันสถานที่เนี่ยมันถ่ายไม่ได้เราก็ทำหนังสืออนุญาตท่านไม่อนุญาต
อันนี้ก่อนหนังสือเตือนจะมาอีก

คือบางเรื่องอะผมก็ไม่ได้ทราบว่า

ผมอาจจะคิดว่าพื้นที่ร้างๆเดินเข้าไปได้เลย

ผมเดินไปไม่ได้มีความตั้งใจไปถ่าย
ก็ไปเจอคนที่เหมือนกับดูแลพื้นที่เนาะ

เหมือนอยู่ๆก็แถลงข่าวสดแบบเนี้ย

คือเราคงต้องไปแบบดูว่า

เราก็ไปบอกกับพี่ว่าพี่ครับที่เนี่ย

กรณีวัดกระซ้ายเนาะที่แบบดูแลแล้วก็
ให้ข่าวเรื่องแบบคนผูกคอที่วัดนั้น

ก็น่าจะมีเรื่องราวสอนอะไรเราได้บ้าง

ผมจำไม่ได้ละอนุญาตอนุญาตได้ได้
ผมก็ด้วยความไม่รู้เขาบอกคนดู

อันเนี้ยคือสิ่งที่

อาจจะมีสงสัยเพราะว่าผมมาเคยเห็น

ยูทูบเบอร์ท่านอื่น ถ่าย เยอะ ก่อนหน้านั้นมีนะครับ

ก็มีถ่ายผมถามว่ากรณีที่
แบบยูทูบเบอร์ท่านอื่นถ่ายเนี่ย

วันหนึ่งผมอยากจะทำสกู๊ปข่าวที่แบบว่า
ลงพื้นที่เหมือนที่พี่ๆนักข่าวเนี่ย

ผมต้องไปสัมภาษณ์ใครเหมือนพี่ๆทำข่าวเนี่ย
มีจริงไหมคนมันมีความเฮี้ยนไหม

อะไรที่เป็นแบบชัดเจนอะไม่ใช่แบบว่า
พอมีปัญหาสาดโคลนใส่กันแล้วก็มา
ด่าเราเราอะไม่เคยนะครับที่

ตำรวจที่ดูทั้งที่คุยกันได้

มันไม่ถูกต้อง แล้วทุกคน
ก็ต้องทำตามกติกาของสังคมถูกไหมฮะ

ไม่ไม่ขออนุญาตอันนี้ผมยอมรับที่วัดกุฎีดาวอย่าง

ถ้ามีผิดตามกฎหมายผมยอมรับนะครับ

แต่พอหลังจากไปทำเรื่องของการประ
ผมคิดว่าการทำผมเป็นเรื่องของประชาสัมพันธ์

ถ้าเกิดดูในคลิปดีไปย้อนดูไอจีก็ได้

การที่ผมไปทำเนี่ยมัน ผมไม่ได้อวดอ้างหรือทวงนะครับแต่สิ่งให้ไปดู
ชาวบ้านเดือดร้อนเหมาเลยคนอยุธยาเดือดร้อนเหรอครับเหมางี้เลยครับ แล้วเราก็เชื่อเหรอครับ
เศรษฐกิจฐานรากลองไปถามคนเล็ก ๆ ดูครับ เศรษฐกิจฐานรากเป็นไง และตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าครับ
และตอนนั้นที่วัดกุฎีดาวร้างนะครับ เจ้าหน้าที่ผมมีบัญ มีชื่อชัดเจนไปถามเขาถ้าเขาไม่โกหกนะครับ
เขาเป็นคนเราก็ทำบุญจำนวนหมื่นกว่าบาทเขาบอกว่า หินเนี่ย มาถมถนนถนนมันพังอะก็ถมก็ เรี่ยรายกันตรงนั้นทุกคนออกหมดครับทุกคนไปทำบุญออกหมดครับ
และแถมยังมีเรื่องของไม่สะอาดรวบรวมเอาไปฉีดน้ำ
ฉีดน้ำล้างมีภาพนะครับ ดูในโซเชียลมีเดียเราเคย ลงไปแล้ว เราทำหลาย ๆ อย่างครับ
นี่แหละครับสร้างความเสียหายโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะเขาจะบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลเขาจะไม่นั่น
นี่แหละครับ มัน ผมโดนอะไรก็ไม่รู้ครับ

โอเค จำได้ใช่ไหมครับว่ารายการของเราไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาเพื่อ
เพื่ออะไรครับเพื่อรับรวบรับบริจาค

มันมีได้หลายเรื่องคือไม่ใช่เรื่องแค่นั้นเราคือเรากลัวว่าดอกเบี้ยสะสมอะอย่างเช่นบัญชีพระเจ้าตากอะ
ซึ่งกว่าจะบริหารจัดการในการสร้างเสร็จเนี่ยมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้น
ดอกผลที่ได้จากบัญชีพระเจ้าตากยอดสิบเอ็ดล้านกว่าๆสิบสองล้านเนี่ยมันควรจะอยู่ในบัญชีนั้น
เพราะว่าวัตถุประสงค์ของที่คนที่ร่วมที่จะ ทำบุญด้วยกันเนี่ยสร้างตรงนี้ด้วยกันเนี่ยครับ
มันควรอยู่ในนั้นผมก็เลยบอกพี่บ๊วยว่า
พี่บ๊วยพี่บ๊วยเปิดแยกบัญชีเลย เพราะว่าบางบางรายการเนี่ยที่เราทำบุญกันไปแล้วเนี่ย
ทำทอดกฐินกันไปแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของหมายเลขบัญชีเรื่องอะไรอยู่ในออนไลน์
มันยังไม่ลบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดโอนอยากจะทำบุญตรงนี้
แต่มันวัตถุประสงค์เราไม่ได้ทำแล้วผมก็เลยบอกครั้งแรกอะ
ก่อนที่มีดราม่านะพี่บ๊วยก็ไปเปิดบัญชีที่ยกช่อฟ้า
บัญชีเนี้ยที่วันเดียวล้านกว่าบาทเนี่ย ผมบอกพี่รับบริษัทเสร็จปิด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครเข้าใจผิดอยากจะยกช่อฟ้าบ้างโอนมานี่บัญชีพี่เขาอยู่

ผมขยายต่อนะครับวันที่หนึ่งคือมีดราม่าพอดี ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับเพราะมีดราม่าพอดีใช่ครับ คือคือแป๊บนึงนะครับใช่เพราะผมบอกว่าผมมากลัวสรรพากรผมก็เลยใช้บัญชีเดียวจะได้เคลียร์ง่ายๆ ใช่ แล้วมันโอนพร้อมกันหมดเลยก็เลยโอนมานั่นแหละครับ
จบหนี้ปิดหนี้บัญชีสถูปพระเจ้าตากนครศรีธรรมราช ปิด ผมก็แจ้งยอดตรง
หรือ สถูปพระเจ้าตากนะครับมีเริ่มต้นจากหลังจากนั้นวัดมโนภิรมย์สองล้านนี่จบแล้วเนาะ
วัดป่าร้อยอรัญญาสี่ล้านกว่า ผมก็ปิดเรียบร้อยอะปิดปุ๊บก็ใช้บัญชีเดิม
กลัวไงคิดผมผมไม่ฉลาดผมโง่เองครับ ผมก็เลยอะตอนนั้นก็ปิดปุ๊บก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำ รายการมาต้อง ไม่ไม่
ปิดหมายความว่าปิดยอด คือ ว่าถ้าเกิดยอด ยอดหลังจากนี้มาจะสมทบเป็นกองทุนใหม่ปิด ยอด ใช้บัญชีเดิม
มัน จะงง ผมก็เลยที่พี่บ๊วยบอกที่วัดโอนเนี่ยมันไม่ได้โอนไปไหน ไปยังบัญชีใหม่และผมก็บอกชัดเจน
ก้อนนี้สี่ล้านกว่าที่เราจะไปทำบุญวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันเฉลิมท่านเนี่ยเพราะเราตั้งใจที่จะ ยกผลบุญเนี่ยถวายเป็นพระราชกุศลให้ท่านครับ
เราถึงเลือกวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมยอด สี่ ล้านเศษเนี่ยพอวันนั้นปุ๊บยอดนี้ต้องหายไปปิดบัญชีเลย
เพราะฉะนั้นคนจะไม่มาเอ้ยจะมาอยากร่วมบุญอะไรก็ไปร่วมที่
เอางี้ครับทำไมต้องทำวันดราม่าตั้งใจทำอยู่แล้วแต่พอมันมีดราม่าเอาพอดีเลย

ไม่ใช่สยบดราม่าครับ มันจะได้ชัดเจนครับ เพราะว่าไม่งั้นอธิบายมานั่งอธิบายปุ๊บผมทำจะได้ชัดเจน เพราะยอดมันตรงไง ถึงบอกมันอยู่ในนี้ยอดมันตรง
ผมถึงบอกว่ามันตรงผมเลยไม่ได้กังวลอะไรนะครับเพราะเพราะฉะนั้นมีดราม่าพอดีก็ก็ทำให้เรียบร้อยจะได้ชัดเจนให้เห็นว่ายอดมันตรง เจตนาผมให้เห็นว่ายอดมันตรง
แต่ใครจะหมายถึงอย่างอื่นอันนี้ผมไม่ทราบ
เพราะว่าเงินยังไม่ได้จ่ายทั้งหมดแล้วก็

เนี่ยนี่ช่วยเรื่องหน้ากากที่เราช่วยกันนะครับ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เห็นว่ามีครอบครัวช่องส่องผีที่มีศักยภาพสามารถทำได้ร่วมบุญกันทำไมต้องเป็นบัญชีผมเอ้าสะพานบุญครับ
ก็เลยผมคิดว่าชื่อผมชื่อเจมส์ชื่อเรนนี่ผมเนี่ยการันตีตัวเองเอาตัวเองไปเสี่ยงมากเลย คนอาจจะว่าไม่เสี่ยงมึงแล้วแต่ผมว่าการันตีตัวเอง
ผมก็เลยโอนเป็นยอดผมแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่น่าเชื่อว่ายอดที่ผมทำบุญนะครับ สิบสามล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดสองแปด ใช้ไปแล้ว แปดล้านสี่หมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า คงเหลือ ห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย สามสิบหกจุดสองเก้า ตอนนี้ผมก็เลยแยกให้มันชัดเจนเพราะว่าต่อไปเนี่ยสถูปพระเจ้าตากเริ่มสร้างแล้วมีการจ่ายสถาปนิกเริ่มค่างวดต่างๆทีนี้ผมงงแล้วจำเป็นต้องแยกเพราะว่าไม่อย่างนั้นผมก็งงเองคน
คิดภาษีงงรู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมจะโอนผมก็ต้องเช็คให้มันเรียบร้อยว่ายอดตรงไหมก่อนที่มีดราม่านะแสดงว่าทำไมผมคิดดูว่ากันว่าถ้าเป็นบัญชีแบบนี้ทำไมถึงโอนได้ตรงวันนั้นเพราะตั้งใจทำอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ต้องแบบต้องรีบมากเพราะเราเคลียร์เลขตรงกว่าจะตรงได้หลายวันนะครับ ยอดเกินมา สองพัน กว่าบาทเอามาจากไหนวะ มีคนก็บอกว่า มีเงินเยอะเพื่อหวังดอกเบี้ย สองพัน กว่าบาทครับยี่สิบแปดล้าน หรือ สามพัน
ผม จะโอนเข้าไปเองเขายังบอกว่าโอนไม่ได้เลยเพราะว่ามันในทางบัญชีเป็นชื่อผมโอนไม่ได้ ไม่งั้นชี้แจงไม่ได้ครับ มีคำถามอะไรอีกครับเชิญนะครับจะได้
แล้วสิ่งที่ ตอนที่ผมทำอะมีข่าว ซื้อหุ่นยนต์ ยู วี ซี ครับ
ฆ่าเชื้อโควิดนะครับ เครื่องละสามล้านนะครับ มอบให้บำราศนราดูรกับ
ศิริราช แถมซื้อสองแถมหนึ่งอีก เออ ราคาสามแต่ลดเหลือสองล้านห้าไงพี่ สองล้านห้าใช่ไหม นั่นแหละเออสอง
แต่เนี้ยแล้วยังไงอะครับ ผมกลับงงว่าทำไมเรื่องที่ไม่จริงอะ กลับเป็นข่าว
ผีอาย ผมคิดเองครับ ผมผิดอะไรครับ ผมทำความดีแล้วผมถึงต้องแถลง
ว่าผมไม่มีสิทธิ์ทำบุญเหรอครับ

ยังไงครับทำบุญ ไม่ได้ ห้า ล้านใช่ไหมครับ ที่ยังยังทำบุญด้วยก็คือ ว่า
บุญไม่ได้มีก้อนเดียวคือกองทุนโควิดแยกชัดเจน
เพราะฉะนั้นดูมันจะขึ้นแบบนั้น

บัญชีที่บริจาคมามันเป็นเลขบัญชีเลขเดียวหรือว่า

มีทั้งสถูปพระเจ้าตากมีทั้งทำบุญเด็ก มีทั้งเรื่องกฐินพระป่าวัดมโนภิรมย์
มีทั้งกองทุนโควิด มันเลยเป็นยอด ยี่สิบห้า ล้านผมผมบอกว่าเวลาเวลากองรวมกันแบบนี้แล้วผม
วันที่ผมปิดยอดเลขมันตรงนะอันนี้ก่อนผมประกาศแล้วปิดยอดแล้วผมก็ประกาศเลขคือเท่านี้
ไปย้อนดูได้ เพราะฉะนั้น พอยอดตรงเพื่อความชัดเจนผมว่าแยกออกมาง่ายขึ้น
ไม่งั้นผมเวลาไปใช้ผมต้องหักนู่นหักนี่งง
มันสามารถบอกได้ทันทีว่าอันนี้ใช้เท่านี้เหลือเท่านี้ อันนี้ปิดยอด ไปแล้วมันเหลือเท่านี้ ใช่ใช่
คือตอน เนี้ยมันจบง่ายกว่า ซึ่ง
ต้องทำความเข้าใจว่าผมทำรายการช่องส่องผี
พี่บ๊วยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาโอนมาสมทบอะไร สร้างเจดีย์หรือว่าไป
เราประกาศชัดเจนว่าหลังจากนี้ถ้าใครโอนมาอีกเท่ากับว่าไปสมทบยอดนี้นะ

บัญชีเนี่ย งงไงอะ

คือผมอะอยากให้มีบัญชีเดียว
เข้าใจไหมครับ ชื่อจะได้เคลียร์บัญชีเดียว

ไม่ได้ใช้บัญชีส่วนตัวแยกต่างหากเลย

ผมมีหลายบัญชีอะไรของผมก็เป็นเรื่องส่วนตัว

ผมบอกผมเป็นความโง่ผมเองที่ผมกลัว

จากความคิดโง่ๆของผมเองเข้าใจไหม

แต่เบอร์ว่ามีดราม่าก็เลยทำให้มันชัดเจน ก็ ยอมรับว่ามีดราม่าคือ เวลาเราทำอะไรอะ
จริงพี่เวลาพี่ทำบุญอย่างเงี้ยมันจะมียอดกำหนดระยะเวลาไหมครับว่า
หมดวันที่หนึ่งอะวันที่สองอะมี มีมีครับคือส่วนใหญ่อย่างนี้ครับ
พวกกฐินน่ะเราจะปิดก่อนวันที่เราไปมอบกฐินไม่กี่วัน
ที่ ไอ้ที่ยกช่อฟ้าเนาะผมบอกพี่บ๊วยเปิดบัญชีแยกเลย
เพราะว่า เรากำลัง งงหมายความว่าคือเรามีกัน สามสี่ คนเนี่ย

ผมว่ามีคนอยู่แค่นี้แหละก็คือ

ผมไม่เคยคิดว่าเราต้องมาทำงานใหญ่แบบนี้แล้ว
แต่เราคิดตั้งแต่แรกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่า
ผมก็เลยปรึกษากันตอนปลายปี
ผมคิดว่าการจดมูลนิธิเนี่ยชัดเจนมากกว่าการเป็นชื่อบุคคลนะผมก็กลัวจริงๆนะครับพูดตรงๆ
เพราะฉะนั้น ผมก็เลยจดไปมูลที่น่าจะดีกว่า
แต่ทีนี้ใครจะพูดว่ามูลนิธิยิ่ง ยิ่งตรวจสอบไม่ได้ผมว่าอันนี้อาจจะเข้าใจผิด
ในมุมมองผมนะผมอาจจะโง่กว่าก็ได้ครับ

คุณไม่เข้าใจประเด็นคำถามของคุณคือ
บัญชีเริ่มต้นที่มีเงินอยู่กองใหญ่ ยี่สิบแปด ล้าน

คือมันมีการเตรียมที่จะแยกบัญชีมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
พอถึงการคำนวณเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ลงตัวว่าวันที่หนึ่งเราจะโอนกัน
แยกบัญชีไป แยกจำแนกเป็น อ่า เรื่องอันนี้อยู่ตรงนี้

มันก็เลยเกิดการที่เราโอนเงินจากบัญชีใหญ่ ยี่สิบ กว่าล้านเนี่ย
ไปตาม บัญชีต่างๆ แยกออกไปเป็นแต่ละบัญชีค่ะลงไป
ซึ่งแต่ละบัญชีคุณก็สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งต้องโอนวันที่หนึ่งครับ
ดราม่าก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ตั้งใจโอนอยู่แล้วเข้าใจไหมว่า
ก็ย้อนไปคำถามแรกที่ผมถามว่าโอนเพราะสยบดราม่าใช่ไหมครับ โอนก็ไม่ได้เพราะ

อย่างนี้ ทุกวันเขาใช้พร้อมกันวันที่หนึ่งเลยเหรอครับ ไม่ได้ใช้

มันยัง อยู่เพียงแต่เรา split รายการบัญชียังอยู่คุณ เข้าใจว่าใช้ยังไง

ไม่ทุกอย่างยังอยู่บัญชีพี่บ๊วยหมดเลย

เพียงแต่ว่าพี่โบ๊ทเขาแตกว่าอันเนี้ยกองนี้

ไม่โอน ใดๆยัง นี่ ไม่มี ไม่มี เลย เดี๋ยวอาจจะ
ไม่มีธุรกรรม ไม่มีจ่ายให้ใคร เลยไม่มี ไม่ ยังไม่ได้

ดแบ่งสมุด ครับใช่ ใช่ใช่ เออ พี่โง่เองถามเรื่อง โอนน่ะ ใช่ ใช่ เออ เออเอง

เนี่ยมันบางทีไม่เข้าใจต้องอธิบายยาว

ถ้า วัดไม่รับทางเราก็จะคืนตามยอดที่โอนมา ไม่รู้วัตถุประสงค์
ใช่ นะคะ เพราะว่า เราไม่เอาไป ใช้อย่างอื่นอยู่แล้ว มัน ไม่รู้ทำยังไงใช่ครับ
สมมุติว่าวัดเขียนเช็คกลับคืนมาเงินกลับเข้ามาในบัญชีปุ๊บ
ก็คืนโอนคืนตามที่โอนมาเนี่ยค่ะเลข บัญชีที่โอนมาเนี่ย ซึ่งเรา มีสลิปเนี่ยครับอาจ จะช้า หน่อยนะครับ

ก็คือ โอนเลย แต่เพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการโอน ที่ไหน เพียงแต่ว่า

พี่พี่ใช้ลุงใช้แบบนี้
โอน ลุงไม่ได้โอนไปให้ลุงเป็นของขอโทษครับ อะ

ส่วน ของอาจารย์นี่ก็คือจะโอนคืนแยกบัญชี

ทำบุญเขาเขียนเช็คตีกลับมาก็คือ
ต้องโอนคืนตามบัญชีทั้งหมดนั้นนะคะ

ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากหรอกผม แล้วหลังจากนี้ไปเราจะทำการ

พูดไลฟ์ในเพจยังไม่ค่อยกล้าเลย

ผมไม่ทำเยอะแล้วอะขี้เกียจอะ กลัว ขาดความมั่นใจอะแล้วผมนะ

ไม่ใช่ อย่างวัดแคสุพรรณบุรี พระคุณเจ้าเจ้าว่าท่านยังบอกผมบอกว่าท่านจะทำหอสวดมนต์ก็โอนไปที่วัดได้เลย
เพราะเราตกลงว่าเอ้ยเราเรามันแบกเกินไป ก็โอนไปที่วัดได้เลย สองล้านกว่าบาทท่านก็มีหนังสือที่ วัดสุทัศน์
ถ้าทำนะผมไม่มีที่ยืนขนาดไม่ได้ทำยังแทบจะไม่มีที่ยืนเลย
คือบอกตรงนะครับยุคนี้ครับมันโกงได้อีกเหรอ
ถ้าคนโกงเนี่ยมันไม่เก่งแล้วก็มีเส้น
มันโกงไม่ได้หรอกครับ มันจะโกงอะไรอันเนี้ย

บริสุทธิ์ใจสแกนครบแต่เหลืออีกประมาณ สองพัน หน้า
เดี๋ยวคืนนี้ผมทำให้เสร็จ เอาไปดูเลยครับ อืม
แก้ผ้าให้ดูแล้ว ขอให้เป็นตัวอย่างและเป็นมาตรฐานเลยครับ
เอาเงินใส่กระเป๋าแล้วไปเข้าธนาคารครับ
ไม่ต้องพูดมากนะครับเนี่ยพี่พวกพี่ๆ ดูเอาแล้วกันว่ามันมียอดถอนไหม พี่
พี่ขอโทษนะครับ เงินพวกนี้นะ เงินพวกนี้เขาจิตใจอะจบมาให้เราอะ
เขาเชื่อในตัวเรานี่ผมกำลังถูกทำลายวิกฤตศรัทธานะครับ
เขาโอนเนี่ยผมใช้ไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โห ร้อยหนึ่งนึกถึงเงินร้อยหนึ่งอะ

ผมต้องรีบโอนของบัญชีตัวเองโอนเข้าวัดก่อน
แล้วผมถึงเอาเงินนี้ไปใช้ได้
แล้วส่วนใหญ่ เวลาเอาร้อยหนึ่งผมผมโอน เกิน ผมโอนเราเรา เรามัก จะไม่ ไม่รับ เงิน
ถ้าว่าผมร่วมทำบุญกับเขาเขาโอนผมก็โอนร้อยกว่าสองร้อยกว่าไป

ประเด็นเรื่องของการดำเนินคดีอะนะคะ
ตอนนี้มันอยู่ในระหว่างที่พิจารณาอยู่
แล้วก็ เก็บรายละเอียดข้อเท็จจริงอะนะคะหาพยานหลักฐาน
ซึ่งในการดำเนินคดีใครสักคนหนึ่งเนี่ย
คนนั้นเนี่ยจะต้องละเมิดต่อกฎหมายกับเราจริงนะคะ
ฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นการดำเนินคดีแบบแบบกลั่นแกล้ง
หรือกวาดกวาดไม่ใช่นะคะ
จะต้องเป็นความผิดที่ชัดเจนและเราได้รับความเสียหายอย่างชัดเจนนะคะ
เรื่องคนเห็นผีอะ มีผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนเดียว
ได้บอกว่าให้ใครต้องเชื่อเหมือนผมนะครับ แล้วอย่าง คนเนี่ยเอา

การการการทำอะไรก็ตามเนี่ยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ บิดเบือนหรือ

ก็คือโอนถูกไหมแยกบัญชี
ผมเคลียร์ปัญหาสังคมนะถ้าเกิดทุกคนทำหน้าเคลียร์ผมสบายใจ
แต่ถ้าเกิดผมพูดใดก็ตามเป็นคำตอบเพื่อ การสร้างความชิงชังแตกแยก
ไม่อยากตอบครับเพราะตัวนี้ด่ากันไม่ใช่แค่ผม
บ๊วยเป็นแค่ช่องส่องผีเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องดราม่าที่
เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องดราม่าใหม่ ผมอะอยาก
ผมคิดว่าการทำงานของรายการของเราช่องส่องผีเนี่ย
ครอบครัวของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำเราอยากทำดีอะ
แล้วก็มีแฮชแท็กทำดีให้ผีอายอย่างวัดดวงแข
เราทำมีงานบุญทำโรงทาน วัดเทพธิดารามเดือนหนึ่งเดือนกว่าอย่างเงี้ยครับ
มัน อันเนี้ย ไม่ไปดูครับ
พี่บัวรู้สึกไงเขาว่าเราบิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วก็

คือผมเนี่ย
เพราะว่าตอบอันเนี้ยยังไงก็จบ
แต่ให้ดูทั้งหมดว่าคอนเทนต์ของรายการคืออะไร อย่าให้

คือพอตอบตอบแบบเนี้ยมันก็ไม่จบ

ไหมครับว่าเขาเห็นจริงไหม คืออย่าง
ณวัดขุนอินทประมูลเราจะบอกว่า สิ่งสถานที่ไหนที่มีครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ท่านเคยมานั่ง มานั่งอยู่เคยมานั่งสวดมนต์หรืออะไรมัน
จะมีบารมีประสิทธิ เหมือนกับใครๆที่ห้อยหลวงปู่ทวด
นะครับ ก็จะมีบารมีประสิทธิเวลาเราอันนี้ความเชื่อของผมเนาะ
เวลาเราแบบอัญเชิญท่านหลวงพ่อหลวงปู่ทวดช่วยด้วยหลวงปู่เอี่ยมครับ
ช่วยผมด้วยเรียกชื่อท่านอย่างเงี้ยก็จะมีบารมีประสิทธิมา
สำหรับวันนั้นนะที่เราหล่อพระเนี่ยเราก็พูดเลยว่าเราหล่อ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเราคิดว่าเราทำเพื่อแผ่นดินอะไรเงี้ย
เราก็จะเวลาเราอัญเชิญเทวดาเราก็จะเชิญอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครูบาอาจารย์บุรพกษัตริย์ที่เราเคารพมา ก็จะมีบารมีประสิทธิ
ที่เราเรียกก็คือว่าเป็นเหมือนบารมีของท่านอะมาปก
ซึ่งอาจารย์ นี่ไม่ได้ไม่ได้อัญเชิญนะครับ ต่อ ครับ ใช้ คำว่าใช้ คำว่าบารมีประสิทธินะคะ
หรือบารมีของท่านนี้ โดยลักษณะของการเห็นของอาจารย์นะคะ
อันนี้คือตัวแทนของอาจารย์เนาะขออนุญาตพูดนะคะ
ในส่วนนี้คืออาจารย์เห็นในลักษณะเป็นลำแสง
เป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งมันไม่สามารถจะอธิบายหรือบอกให้กับใครที่ไม่ได้มีความเชื่อ
ได้ทราบหรอกค่ะว่าเขาเห็นจริงหรือไม่เห็นจริงต่อให้ เห็นจริง
แต่คุณไม่เชื่อว่าเขาเห็นจริง เพราะคุณไม่ได้เห็นเหมือนเขา
ก็ไม่เกิดประโยชน์ในการตอบคำถามนี้นะคะ อืม แล้วก็อย่างเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
นะครับเรา เรา แบบเทิดพระ เกียรติอะ เรา เรารายการของเรา ประเด็นเรื่องคำว่าการแอบอ้าง
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ใช้กันจังเลย คำว่าแอบอ้าง อืม
มันแฝงไปด้วยว่าเราอาศัยประโยชน์จากการพูดถึง
ซึ่งในการกล่าวถึงแต่ละครั้งของเราอะ
ไม่ได้มีการอ้างเพื่อประโยชน์
แต่เป็นการกล่าวถึงด้วยความเคารพ
จบประเด็นค่ะ เท่านี้

คืออันนี้อย่างที่บอกว่ารายการเราเนี่ยนะ

มีกันแค่นี้ทำไปพัฒนาไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาอีกแต่ว่า งงเหมือนกันนะตอนนี้งงไปตื้อเหมือนกันอะตื่นมาเหมือนโดนต่อยอะมึน ผมไม่งงหรอกจริงๆผมผมจะเรียนทุกท่านว่า
การให้เขารู้เอ้ยเขาบอกรู้อะไรมาก็บอกมา คือผมอะเชื่อว่าทุกวันนี้รายการผมที่มันมีคนถ่ายสามคนห้าคนเหมือนเมื่อก่อนอะมันไม่ได้มีคนดูหมื่นสองหมื่น
ผมควรจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นอันนี้ผมน้อมรับ ครับ
ที่ทุกท่านได้ได้เตือนให้สติว่าเอ้ย
คุณต้องระวังเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราพูดอะไรไปเนี่ย
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนดูแล้ว
เขาไม่ใช้วิจารณญาณเลยเขาเชื่อไปเลย อย่างเงี้ย
ผมก็อาจจะต้องแบบ กลั่นกรองมากยิ่งขึ้น อันนี้เรียนผ่านพี่ๆสื่อ
เพราะว่ารายการเรามันสดอะมันมีสคริปต์อะครับ
บางทีเดินเดินไปไม่รู้จะเจออะไรเลย เราก็คิดว่าจะ ทำ อืม
เป็น งานที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์ จริง
ผมอะทำทำผมทำรายการผมทำให้ลูกดูครับ

ไปดูได้ว่ามีคนตามรายการเราเด็กๆก็มี
ผมไม่อยากปลูกฝังให้เขาแบบงมงาย

แต่ผมจะบอกสุดท้ายว่า

แผ่นดินเนี้ยถ้ามันขาดความสามัคคีกันแล้วขาดคนดีอะ

ทุกครั้งที่มันเกิดความแตกแยกในสังคม

เราทำรายการเราก็ไม่ไม่ได้อยากจะให้แบบ
ผมเป็นต้นเหตุทำให้คนโกรธ
เงี้ยเราก็คงต้องงดบางส่วนที่มัน อาจจะล่อแหลม
หรือว่าคนคิดได้ในหลายแง่มุม
ก็คงต้องปรับครับอันนี้ยอมรับว่า
เราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นที่สนใจของใครด้วย

คิดว่าทำแล้วสังคมมันควรได้ประโยชน์

ตามจุดมุ่งหมายที่เราเคยตั้งใจตั้งแต่แรก เคลียร์ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณที่มานะขอบคุณจริง มันสดมากจริงอย่างที่บอกว่ามันต้องนัดสดจริงมันขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ถ้าใครอยากจะ